สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
หลังจากที่เสร็จศึกเอเชียนคลับกับทีมชาติไทยครับ
ชนะทิพย์สงกระสินก็เดินทางไปเยี่ยมอดีตเพื่อนร่วมทีมคอนซาโดเลซัปโปโร
ที่มาเก็บตัวที่ประเทศไทยนะครับ
ขณะที่ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เข้าไปอำลาและรับโอวาทจากนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก่อนไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นครับ
เริ่มกันที่ชนะทิพย์สงกระสินกองกลางทีมชาติไทยนะครับ
ใช้วันว่างหลังกลับมาจากทำศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า
ด้วยการแวะไปถ่ายรูปคู่กับเคนโทคุระ
ศูนย์หน้าอดีตเพื่อนร่วมทีมคอนซาโดเลซัปโปโล
ที่ตอนนี้ย้ายมาเล่นให้กับเซเลโซโอซาก้า
โดยเคนซูกุระนะครับบินมาเก็บตัวที่เมืองไทยกับต้นสังกัดใหม่
ก่อนจะมีเกมอุ่นเครื่องกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดสัปดาห์หน้าครับ
ส่วนธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติไทย

เพื่อรับโอวาสและอำลาพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมก่อนจะเดินทางไปค้าแข้งกับ

ที่ปล่อยตัวไป ที่ปล่อยตัวยืมไปด้วยเช่นกันนะครับ

เบอร์ สี่สิบสี่ ให้กับโออิตระจินิตะครับ